ตอนนี้มันมีสิ่งเดียวที่เรารอคอยและรอคอยมานานหลายปี

มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วตามที่ทุกคนได้เห็นข่าว
ก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน มันจบแล้ว
มันก็คงจะมีความแบบที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นอีก
ใช้ส่วนเหมือนเดิม เหรอ กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะ น สวยเหมือนเดิม
คือเมื่อกี้นั่งคุยกับเต๋าแล้วแบบนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้
แล้วแบบ ฉันต้องเล่า

ก่อนหน้านี้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ย
มีการไปเช็คดวงเปิดไพ่กับ ใช่ปะแล้วก็เปิดเปิดเปิดเปิด ซึ่งเราเช็คดวงกันอยู่แล้ว โดยปกติเกือบทุกเดือนทุกสองเดือน ซึ่งไพ่ครั้งล่าสุดที่มันขึ้นเนี่ย มันขึ้น Ace of Cup
ไพ่ฟอร์จูนไอ้วงกลมวงล้อแห่งโชคชะตาอะไรเงี้ย
ซึ่งเรารู้สึกว่าไพ่ดีมาก ซึ่งเขาก็ทำนายว่า
เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วก็หลังจากที่ราหูย้ายเนี่ย
มันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลาย
แล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น แล้วก็แบบสิ่งที่น่าน่าที่เราแบบน่ายินดี
เราก็แบบตอนนี้มันมีสิ่งเดียวที่เรารอคอยแล้วรอคอยมานานหลายปี
แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว
ตามที่ทุกคนได้เห็นข่าว ก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน
มันจบแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือสิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้นตามที่ไพ่มันบอกจริงๆคือ
มันก็คงจะมี ความแบบที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นอีก
ก็เลยอยากจะบอกว่าแบบ เออ ฉันเลือกไม่ผิดที่แบบไปเช็คดวงกับเธอจริงๆ
มันเลิศอะแล้วมันก็เป๊ะแล้วไพ่ก็คือขึ้นตามนั้นจริงๆ
แล้วมันก็เกิดขึ้นตามที่ทุกคนเห็นเมื่อวานนี้ ทุกคนก็แบบ ได้เห็นไปพร้อมๆกัน

ฉันสวย เหมือนฉันสวยเหมือนเดิม เหรอ เขินแทน สวยเหมือนเดิม
กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะ
เข็มยังกลัวอยู่เลยบอกทำมาเยอะ เออ

แก้ป๊าแล้วเร็วเอาดี

ในโลกที่นี้

เราอยู่ในความตาย
We got love.